ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ คราวนี้ไปที่ลำปางค่ะ มีอุบัติเหตุ
แต่ว่าไม่ได้เป็นรถชนรถเป็นรถชนควายค่ะ
เป็นฝูงควายเผือกนะคะโดนชนไปก็หลายตัวแถมรถที่มาชนก็หลายคันอีกเหมือนกัน
เขาบอกว่าหมอกมันลงจัดมากเพราะว่าเป็นช่วงเช้า
ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นทางเลยไม่เห็นควายสักตัวเลยค่ะ
ที่มันขึ้นมาบนถนนก็เลยพุ่งชนเข้าไปเต็มแรง
คนชนคนแรกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ควายก็เจ็บคนก็เจ็บนะคะ
ตำรวจสพเขลังนครจังหวัดลำปางได้รับแจ้งมาค่ะว่า
มีอุบัติเหตุรถชนฝูงควายบนถนนหลายคันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าวัดห้วยหล่อ
ในถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สามหกในอำเภอเมืองลำปาง
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอนายอเนกนาธีค่ะ
อายุห้าสิบปีคนขี่มอเตอร์ไซค์
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยประถมพยาบาลให้เบื้องต้น
แล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
นายอเนกก็เล่าบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน
ก็ตอนช่วงเช้าอะนะคะอยู่อยู่มีฝูงควายเผือกประมาณสี่ถึงเจ็ดตัวค่ะ
มันวิ่งขึ้นมาบนถนนแล้วเขามองไม่เห็น
เพราะว่าตอนนั้นหมอกมันลงจัดเลยไม่เห็นทางอะไรเลย
พุ่งชนกับควายเต็มเลยค่ะ
รถคันแรกที่ชนเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
ในจังหวะที่ชนยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลย
มาอีกคันนึงละเป็นรถกระบะทีนี้นะคะ
บรรทุกวัวมาแล่นท้ายเอ่อคือขับตามท้ายมา
แล้วก็มาพุ่งชนฝูงควายซ้ำอีก

บรรทุกวัวมาชนควายอีกหนึ่งคัน
ยังไม่พอนะคะรถตู้ท่องเที่ยวที่ขับตามมา
มาชนฝูงควายซ้ำอีกเป็นรอบที่สามนะคะ
และครั้งนี้นักท่องเที่ยวมาเต็มคันรถเลย

ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปหนึ่งคนนะคะ
เอาฟังเสียงคนที่ชนควายเป็นคนแรกนะคะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ชนกับกระบือหรือ อ๋อชนกระบือแล้วล้ม กับกระบือครับ ล้มครับแล้วพอดีรถตู้ตามหลังมามันก็มาชนไอ้กระบืออีก

รถอีกคันอีกคัน รถนี้ก็ชนกับ กระบือ

เยอะเหมือนกันครับผมเห็นประมาณห้าหรือหกตัว

ทีนี้คนเจ็บอยู่กลางถนน
ก็ต้องไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพเก็บข้อมูลรายละเอียดผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รถที่เสียหายแล้วก็ต้องไปติดตามถ่ายรูปฝูงควายเผือกที่มันเจ็บแล้วมันก็วิ่งหนีลงท้องนาด้วย
จะได้รู้ว่าควายกลุ่มนี้เป็นของใคร เพราะต้องตามตัวเจ้าของฝูงควายมารับผิดชอบ ชดใช้ค่าเสียหายทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็รถทั้งสามคันที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ก็สงสารควายเหมือนกันนะควายก็เจ็บแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเจ้าของควายต้องรับผิดชอบเจ้าของควายเจ้าของวัวเจ้าของกวางหรือเจ้าของสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องรับผิดชอบเพราะว่าถนนเนี่ยไม่ใช่ที่ของสัตว์ ค่ะ ๆ อา
ออกมาได้ยังไง พาเขามากินหญ้าหรือว่ายังไม่ได้ต้อนกลับหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปสอบสวนกันอีกทีนะคะ